อีกห้าวันเปิดประเทศ
รัฐบาลสบคเขาก็เตือนว่า
ถึงแม้ว่ากิจกรรมกิจการต่างจะถูกปลดล็อกคลายล็อก
ให้ทำมาหากินให้ค้าขายกันได้
แต่รัฐบาลก็ต้องย้ำเตือนว่า

ต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนะ
ในส่วนของนักท่องเที่ยวต่างชาตินั้น
รัฐบาลบอกไม่ได้ห่วงไม่ต้องห่วง
เพราะว่าได้เตรียมการรองรับไว้รัดกลุ่ม

แต่ว่าวันนี้อยากจะขีดเส้นใต้
เตือนกลับไปถึงรัฐบาลว่า
อย่ากาดตกเสียเองนะครับ

หัวข่าวที่บอกว่าแรงงานต่างด้าว

เมืองกาลแปดวันจับได้เกือบห้าร้อยราย
ค่าหัวสะพัดสิบล้านสิบล้านบาท
อีกหัวข่าวหนึ่งบอกว่าสั่งสกัดเข้ม

ทำไมแรงงานต่างด้าวเขาจึงขยับตัว
และทะลักเข้ามาในช่วงนี้มาก
ก็เพราะว่าเขารู้ครับว่า
บ้านเรากำลังจะปลดล็อก

เมื่อปลดล็อกกิจกรรมกิจการต่าง

สถานประกอบการทั้งหลายก็จะเปิด
แล้วเขาก็ต้องการลูกจ้างแรงงานเพิ่มขึ้น
นี่เขาอยากมาช่วงนี้

ตอนนี้เนี่ยมันยังมีปัญหาความตึงเครียด
มันยังทำมาหากินกันลำบาก

อยากหาทางเข้ามาทำงานในบ้านเรา

ทำทุกวิถีทางทำที่จะทำได้
วิธีทางหนึ่งที่ทำกันอยู่ก็คือ
จ่ายค่าหัวในการดำเนินการ

ห้าหรือสองหมื่นสำหรับคนไม่มีรายได้
หรือคนมีเงินน้อยนี่ก็ถือว่าเยอะ
โรงงานอุตสาหกรรมที่จังหวัดสมุทรสาคร
เราก็ได้ยินตัวเลขนี้แหละ

เรื่องแบบนี้ยังแก้ไขไม่ได้
คำถามก็คือว่าเราอุดช่องโหวตตรงนี้ไม่ได้ใช่หรือครับ
ว่านายหน้าเอาเงินไปจ่ายให้ใคร

จำได้ไหมครับว่ารัฐบาลได้ตั้งกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อตรวจสอบว่า

ที่มีเอี่ยวเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์เหล่านี้
แล้วปล่อยให้แรงงานต่างด้าวทะลักเข้ามาถึงสมุทรสาคร
มาจนถึงวันนี้ผ่านไปเป็นปีแล้วครับ
ผลการตรวจสอบการสอบสวนหาข้อเท็จจริง

เออทำไมเรื่องมันเงียบไปล่ะครับ
ทำไมไม่เหมือนกับต้นต่อของการระบาดที่ระยองที่เขาเปิดบ่อน
ตรงนั้นเนี่ยเขาลงโทษกันไปได้เยอะแล้ว
ปัญหาก็คือว่าถ้ายังทลายขุมข่ายผลประโยชน์ตรงนี้ไม่ได้
เราก็แก้ปัญหาแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้าเมืองได้
มันก็อยู่ในสภาพจับปูใส่กระด้ง
เราก็เสี่ยงกับการติดโควิดไปเรื่อยแบบนี้
เดี๋ยวนี้กลุ่มก้อนสำคัญที่ยังกดตัวเลขไม่ลง
ก็คือคลัสเตอร์จากโรงงานอุตสาหกรรม
แล้วก็มีแรงงานต่างด้าวนี่แหละเป็นตัวแพร่เชื้อ

ในสี่ห้าจังหวัดภาคใต้
เชื้อมันแพร่มาจากโรงงานทั้งนั้นครับ
แล้วก็ตรวจสอบเชิงลึกก็พบว่าโอ้
คนงานที่นำเข้ามาเนี่ยแรงงานต่างด้าว
แรงงานต่างด้าวเอามาแพร่ใส่แรงงานคนไทยที่ทำงานอยู่ด้วยกัน

แล้วก็เอาเชื้อไปแพร่คนในครอบครัว
ลุกลามกันไปทั่วคุมไม่อยู่
กดตัวเลขไม่ลงจนเดี๋ยวนี้ครับ
แล้วเราก็จะปล่อยให้ต้นต่อของปัญหาเป็นต้นเหตุ
ที่แก้ไม่ได้อยู่อย่างนี้หรือ
รัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ยังไง
ถ้าฟังจากโฆษกประจำสำนักนายกคุณธนกรวังบุญคงชนะ
บอกว่าพลเอกประยุทธ์ได้สั่งการฝ่ายความมั่นคง
มีตำรวจมีทหารหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้คุมเข้มจับกลุ่มผู้ลักลอบแรงงานต่างด้าว
เข้าเมืองตามแนวชายแดน
หลังจากการพบรายงานจากหน่วยเฉพาะกิจที่จับกุมได้ที่เมืองกาญจน์วันก่อน
แล้วก็มีการรายงานสถานการณ์โควิด
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ตุลามีผู้รักลอบเข้าเมือง
และเคลื่อนย้ายแรงงานที่ผิดกฎหมาย สามร้อยเจ็ดสิบหก คน
โดยมาตามชายแดนจากเมียนมาร์หกสิบสี่คน
กัมพูชา สองร้อยหกสิบสี่ คน สปป.ลาว สามสิบเอ็ด คน

ก็แปลว่ารัฐบาลก็ให้ความสำคัญสั่งการ

เพื่อขยายผลจับกลุ่มเครือข่ายการจัดหาแรงงานข้ามชาติผิดกฎหมาย
ฉะนั้นก็ขอให้ดำเนินการอย่างจริงจังเถอะครับ
เพราะถ้าเราอุดช่องโหวตตรงนี้ไม่ได้
มันจะส่งผลต่อการเปิดประเทศอย่างที่ว่า
ลองนึกดูสิครับถ้าเปิดประเทศแล้วเนี่ย
มีข่าวการระบาดในคลัสเตอร์โรงงานพลวดพลาดขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
เหมือนกับเราเจอที่สมุทรสาครตอนนั้น
ต่างชาติที่ไหนใครจะกล้าเข้ามาครับ
ก็อย่าให้ช่องโวจากแรงงานข้ามชาติมาทำลายความความฝัน
ความฝันความสวยหรูของการเปิดประเทศ
ท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับท่านนายกและรัฐบาลฝันไว้ว่า
ห้า เดือนตั้งแต่พฤศจิกาถึงมีนา
เราจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาประมาณหนึ่งล้านคน
ถ้าเราคิดว่าคนหนึ่งมาอยู่สิบกว่าวันเนี่ย
คนหนึ่งเอาเงินเข้ามาจ่ายแค่หนึ่งแสนบาท
เราก็จะได้เงินจากนักท่องเที่ยวที่เข้าประเทศมาหนึ่งแสนล้านบาท
เยอะนะครับไอ้หนึ่งแสนล้านบาทเนี่ย
มันจะไหลเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ
มันทำให้เงินสะพัดหมุนเวียน
โดยเฉพาะในสิบสี่จังหวัดที่เป็นจังหวัดนำร่อง
ที่เรารับนักท่องเที่ยวต่างชาติให้เข้าไปเที่ยว
รู้กันใช่ไหมครับว่าเงินที่เข้ามากับนักท่องเที่ยวเนี่ย
มันไหลลงไปถึงมือประชาชนเร็วกว่า

หรือเงินที่จะเข้ามากับการลงทุนต่างชาติ
โรงแรมก็ได้อันนี้สงฆ์ร้านอาหารก็ได้

เกษตรกรผู้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูปลูกผักได้หมด
เพราะเขาต้องส่งของเข้าโรงแรมเข้าร้านอาหาร
ได้กันทั่วถึงการจ้างงานก็จะกลับมา
ฉะนั้นนี่คือความฝันความหวัง
ขอย้ำอีกทีครับว่า
อย่าให้ความหวังอย่าให้ความฝันนี้
ดับสลายลงไปเพราะแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองเป็นต้นเหตุ
อย่าให้ผลประโยชน์จากสินบนของแรงงานข้ามชาติ
เข้ามาทำลายความหวังความฝัน
อย่าลืมนะครับคราวนี้เนี่ย
ถ้าเราพลาดอีกทีนึงจากแรงงานต่างด้าว
เราไม่มีสิทธิ์แก้ตัวแล้วครับท่านนายกครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ที่อยากจะบอกว่า
รัฐบาลอย่ากาดตกเสียเองครับ